เรื่องนี้คือต้องบอกว่าจุดตั้งต้นมันก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แล้วเขาเลยถามว่าแล้วอย่างนี้เขาจะยังไงได้บ้าง
มันตั้งต้นเรื่องจากเรื่องของหวยใต้ดินนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คือมีผู้หญิงคนนึงมาร้องสื่อบอกว่าเขาจะทำยังไงได้บ้าง
มีเจ้ามือหวยใต้ดินรายใหญ่เลยชื่อว่าแม่บิว

แรกก็ได้ส่วนแบ่งแบบโอ้ยได้เงินดีเลยแหละ
แต่ว่างวดล่าสุดก็คือหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยค่ะ
เจ้ามือติดต่อไม่ได้หายไปเลย

ปัญหาคือแล้วคนถูกหวยทำยังไงอะ
เขาก็ไปขอเงินจากตัวแทน
ตัวแทนบอกอ้าวก็เจ้ามือตัวจริงติดต่อไม่ได้หายไปเลย
ตัวแทนบอกโอ๊ยแบบนี้เดือดร้อนเลย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมตัวแทนมีทั่วประเทศ ครับ
มูลค่าเนี่ยนะที่เขาขายหวยใต้ดินกันเนี่ยสองร้อยกว่าล้าน โอ้โห
กว่าล้านบาทคุณผู้ชมค่ะ

ตำรวจก็บอกว่าเอาก็มันผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นอะ
แต่ต้นทางต้นเรื่องมันเรื่องของหวยใต้ดินอะ
หวยใต้ดินมัน ตำรวจเขาเขา
คือถ้าจะดำเนินคดีก็ดำเนินคดีคนเล่นหวยใต้ดิน

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางสาวใบตองนามสมมุติอายุสามสิบ
เป็นตัวแทนขายหวยใต้ดินให้กับแม่บิวหรือเจ๊บิว
ที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินรายใหญ่นะคะ
บอกว่ารู้จักกับแม่บิวผ่านเฟซบุ๊ก
ได้มีการโพสต์หาตัวแทนขายหวยได้ผลตอบแทนสูงมาก
ก็เลยทักไปถามไปว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ก็เลยตัดสินใจเป็นตัวแทนขายหวยใต้ดินค่ะ
ก็จะมีใบหวยให้ขายอยู่สี่ประเภท
คือใบละหนึ่งร้อยถ้าถูกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
คนซื้อจะได้เงินรางวัลสี่หมื่นบาท

ตัวแทนได้เปอร์เซ็นต์ใบละยี่สิบ

ถ้าถูกสามตัวตรงได้เงินรางวัลตั้งแสนนึงอะค่ะ
ตัวแทนได้เปอร์เซ็นต์ใบละยี่สิบห้าบาท ครับ
ถ้าใบละสองร้อยถ้าถูกบนหรือล่างก็ได้
จะได้เงินรางวัลเจ็ดพันบาท
ตัวแทนได้เปอร์เซ็นต์ใบละสี่สิบบาท
ถ้าซื้อใบละหกสิบบาทถูกสามตัวตรง
ได้เงินรางวัลหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ตัวแทนได้เปอร์เซ็นต์ใบละสิบบาท

ตัวแทนก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
มันก็เกินจริงอยู่แล้วเนาะ

ทีนี้เธอก็เริ่มขายตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ
ก็ใช้ช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก ทางไลน์อะไรแบบนี้ค่ะ

ได้เปอร์เซ็นต์เดือนละสองสามพันอะไรแบบนี้
ลูกค้าก็ได้เงินจริงนะคะถ้าถูกรางวัลก็ได้
เจ๊บิวคือโอนให้เจ๊บิวหรือแม่บิวเนี่ยโอนให้
จนงวดหนึ่งกรกฎาคม

แม่บิวหรือเจ๊บิวไม่จ่ายแล้วค่ะ
บล็อกไลน์ออกจากไลน์กลุ่มตัวแทนแล้วหายไปเลย

ตัวแทนต้องควักเงินตัวเองจ่ายให้ลูกค้า
ที่รู้มามีตัวแทนจากภาคอีสาน
ต้องควักเงินจ่ายเองหนึ่งล้านแปดแสนบาท
เพราะมีหวยพิเศษลูกค้าซื้อใบละร้อยห้าสิบแล้วถูกรางวัล
เลขท้ายสามตัวได้แสนนึงอะค่ะ ครับ
มีคนถูกสิบแปดใบค่ะคุณผู้ชม
ก็ล้านแปดอะตัวแทนต้องจ่ายแทน
คุณใบตองนามสมมุติก็เลยบอกว่า
พอขายได้แต่ละครั้งรวมยอดโอนให้เจ๊บิวทันที
รอบละสี่ห้าหมื่นนะคะ
นี่คือเจ๊บิวนะคะขออนุญาตเบลอหน้าเอาไว้ก่อน

ทีนี้เฉลี่ยแต่ละงวดที่เธอขายได้เนี่ย
ก็ประมาณ สองแสนถึงสี่แสนบาท

หมายความว่ามูลค่ายอดขายทั่วประเทศจากตัวแทน
ล้านบาทต่องวดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

พอเจ๊บิวหนีไปแล้วยังไงล่ะคะ
ตัวแทนแต่ละคนบอกเคว้งมาก
ก็ก่อนเจ๊บิวหนีเขาขู่เอาไว้แบบนี้
สามีเป็นตำรวจกองปราบนะ
ระดับผู้กำกับเลย
อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ครับ
เดี๋ยวจะแจ้งสามีไปจับเลยนะ

ตัวแทนจะมาเอาอะไรกับเธอไปแจ้งความสิตัวแทนเองก็ผิดเดี๋ยวให้
ตำรวจไปจับ พูดแบบนี้ค่ะ ขู่ไว้แบบนี้ค่ะค้างเอาไว้ก่อนนะคะ บอกมีสามีเป็นตำรวจกองปราบด้วยเหรอ

เดี๋ยวเราตามให้ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า ทีนี้ตัวแทนเลยบอกว่าทำยังไงล่ะ ไปปรึกษาตำรวจ ตำรวจบอกว่าก็มันผิดตั้งแต่ต้นทางแล้วว่ะเรื่องหวยใต้ดินเนี่ยทำอะไรให้ไม่ได้ ครับ อืม

บางคนเครียดถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
ก็เลยบอกลูกค้าไปว่ารอก่อนนะ
ติดต่อเจ้ามือตัวจริงไม่ได้นะ

ก็เลยอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะว่า

ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายดีกว่า

ร้อยงงเลยต้องสองแสนแปดโอนห้าร้อยสลิปยังอยู่เลยเราก็เลยแบบ
เฮ้ยอะไรอะห้าร้อยเราก็ทักทักกันในกลุ่ม

สองร้อยกว่าคนอะเนอะก็เลยบอกว่ารอยอดรอยอดรอยอดอะไรอย่างเงี้

วงเงินเขาเต็มจริงเขาอาจจะโอนไม่ได้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ก่อนนะ
อะไรแบบนี้คือรอดูวันที่สองเขาบอกว่า
ที่สองไม่เกินเที่ยงเราก็รอที่ไหนได้เที่ยงเขาปิดเฟสหนีไปเลย

ถูกป่ะเออในเมื่อถ้าเกิดสังคมสังคมยอมรับได้เรา

เออเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะเออดีกว่าให้

ขายบ้านมีรถขายรถมีทองขายทองแบบเราไม่เราไม่เอาดีกว่า

คือรอถ้ารอไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรตำรวจก็บอกว่า

ประมาณเนี้ยเพราะว่ากฎหมายมันไม่
รองรับไอ้พวกนี้เองพวกเอง
ก็ต้องใช้กฎหมู่เขาขู่ประจำแหละเขาขู่ทุกคนแหละว่า
ผัวเขาเป็นผู้กำกับอยู่สอนอบ้านอ่า
สพบ้านค่ายอยู่กองปราบอะไรที่เขาโพสต์เนี่ยว่า

เอางานมาให้สามีทำสักหน่อยจะได้รู้อะไรกันประมาณนี้

แล้วเวลาส่งส่งพัสดุอย่างนี้

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

คนหน้าตาแบบเนี้ย เออไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะคะ ไม่มีนะ
อืม ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านักข่าวก็มาถามเยอะก็ไม่เคยเห็นจริงจริง
ไม่คุ้นหน้าจริง ฟังเสียงผู้ใหญ่นิดนึงค่ะ ครับ
ไม่เคยพบหน้าครับแล้วก็ไม่คุ้นหน้าด้วยครับ
ก็เมื่อวานก็มีข่าวอีกช่องหนึ่งมาสอบถามเหมือนกันครับ

แจ้งไปแล้วครับว่าหน้าตาก็ไม่คุ้น
แล้วก็เขามีรูปบานมาให้ดูด้วย

เขาก็มีแต่กองพัสดุที่ว่า
เขตหมู่ซีน้องตะผาเนี่ยครับที่ให้ดูอะ
แต่คือทางผู้ใหญ่ยืนยันแล้วไม่

ประเด็นตรงนี้ก็คือหรือว่าเจ๊บิวหรือแม่บิวเนี่ยค่ะ

หกว่าเป็นคนบ้านค่ายจังหวัดระยองหรือเปล่า

อาจจะไม่ได้คนในพื้นที่ตรงนี้เลยด้วยซ้ำหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะสามีเป็นผู้กำกับจริงไหม

ทีมข่าวของเราไปสภ.บ้านค่ายนะคะ
ไปคุยกับผู้กำกับสภ.บ้านค่าย

พันธุ์ตำรวจเอกประทีบดาวมณี

แล้วผู้กำกับสมคิดอยู่ไหนคะ

ไม่มีตำรวจนายไหนชื่อสมคิดที่อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเลยค่ะ
แล้วท่านท่านภูมิกับประทีพท่านมีภรรยาชื่อบิวไหม

แสดงว่าไปไปอ้างแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ไงภูมิกับท่านชื่อประทีบไม่ได้มีภรรยาชื่อบิวหรือเจ๊บิว
ผู้กำกับสมคิดอะไรไม่มี
โอ้ยตอนนี้ก็เลยไม่เจอตัวค่ะ
คือคนที่เขาเป็นคนแทงหวยใต้ดินเขาจะฟ้องยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม

ผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นทางต้นเรื่อง
แต่ผมว่าตำรวจก็ต้องก็ต้องทำคดีตรงนี้นะคือไม่ใช่ว่าเรื่องเอางงเอาเงินคืนมาอาจจะไม่ได้แต่ว่าคดีเรื่องการเล่นพนันหวยใต้ดินพวกนี้ต้องไปไล่จับ

อย่างนั้นคนก็จะแบบเอ้าเห็นไหมเขาไม่ต้องจับกันหรอกเพราะว่ามันผิดตั้งแต่ต้นทาง
มันจะเข้าข่ายความผิดในลักษณะไหนยังไงได้บ้างไหม
ช่อกงไหมหรืออะไรไหมก็ฝากตำรวจดูนิดนึงเพราะว่ามูลค่าเขาแต่ละงวดสองร้อยกว่าล้านนะ
งั้นเดี๋ยวคนก็จะใช้ใช้รูปแบบนี้หมด